ข่าวนะคะก็มีโอกาสได้พูดคุยกับครอบครัวของน้องน้ำหวาน

คุณพ่อก็ยังติดใจสาเหตุการเสียชีวิตอยู่ดี
เพราะว่าคุณพ่อเชื่อว่าเหตุการณ์การเสียชีวิตของน้องน้ำหวานมันมีข้อพิรุษ
ดังนั้นที่คุณพ่อให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรา
คุณพ่อไพโรธมั่นใจนะคะว่าน้องน้ำหวานน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เพราะว่าปกติแล้วคุณพ่อบอกว่าน้ำหวานออกกำลังกายทุกวันเลย
ดังนั้นถ้ามีการต่อสู้น้ำหวานก็น่าจะพอสู้แรงฝ่ายชายได้บ้าง
แล้วก็ตามร่างกายคงมีรอยฟกช้ำเกี่ยวกับการต่อสู้
แต่ทีนี้ค่ะในร่องรอยของศพเนี่ยน้องน้ำหวานเนี่ยมีแค่รอยฟกช้ำบริเวณขาเท่านั้นเอง
ทีนี้พ่อเขาก็ยังสงสัยเรื่องอื่นด้วยอย่างเรื่องรูปนี้ค่ะที่คุณพ่อเอามาให้ดู
คือปมเรื่องกางเกงยีนขาสั้นที่มันใส่กลับหน้ากลับหลัง
รวมถึงกางเกงชั้นในที่หายไป
ครอบครัวก็ยืนยันนะบอกว่าเรื่องที่พูดนี้ไม่ได้กุเรื่องขึ้นมา
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปดูตั้งแต่ตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยถ่ายไว้
ตอนช่วยเหลือน้องน้ำหวานออกมาจากซากรถเนี่ย
ก็จะเห็นแล้วว่าร่างของน้องน้ำหวานที่เสียชีวิตเนี่ย
ใส่กางเกงยีนกลับด้านตั้งแต่ตอนอยู่ในรถแล้ว
ทีนี้พ่อของน้องน้ำหวานก็บอกนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าพ่อไม่มาพบกับนางปวีนา

ป่านนี้ก็คงยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่ลูกสาวเสียชีวิตเนี่ย
เพราะอะไรแล้วโดนอะไรยังไงบ้าง
ฟังคุณพ่อนะคะ แม่ แม่เขาบอกว่าเออลูกช่วยบอก คนที่เป็นลูกค้าหน่อย
เพราะว่าน้องหวานจะได้ได้มาเรียนหนังสือที่มองเทพ จะลงมาวันวันศุกร์นี่ไงเนี่ยแหละ จะลงมาวันศุกร์ไงเนี่ย เหตุมันเกิดวันคืนเหตุเกิดคืนวัน วันพฤหัสใช่ไหม
ก็เลยก็เหมือนไปคุยแล้วคนเขาก็มีเป็นอีกส่วนหนึ่งเปล่าที่ว่าเขารู้เปล่าว่าเขารู้ว่าน้ำหวานจะกลับแล้วนะ
คือมันคือคนตายนะครับต้องต้องต้องเรียกไปสอบต้องอะไรต่ออะไรตัวกางเกงกลับด้านอย่างเงี้ย อุบัติเหตุชดชนหน้าไม่เละอย่างเงี้ยต้องมันมันน่าสงสัยหมดต้องเรียก
ไปสอบแต่ไม่ก็จากวันที่สิบเก้าก็ไปนัดอีกทีวันที่หก หกก็คือเมื่อวาน เมื่อวานหน้าเขาหายแล้วนะ
คอหักแล้วก็มีม้ามม้ามแตกตับแตกอะไรประมาณนี้แล้วก็เลือดไหลอยู่ข้างภายในประมาณนี้
เลือดคั่งเหรอฮะ เออมันอยู่ข้างในอะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยนะคะคุณพ่อก็บอกด้วยบอกว่าข้อพิรุธต่างๆที่พ่อติดใจครอบครัวสงสัยเนี่ย
มันเหมือนเป็นการจัดฉากของนายเอ็มแต่ทีนี้คุณพ่อก็บอกว่าอยากค่อยๆคลายข้อสงสัยที่มันคาใจอยู่
อย่างเรื่องกางเกงยีนส์ขาสั้นของน้องที่ใส่กลับด้านเนี่ยนะคะ คุณพ่อบอกว่าจะมีการส่งเสื้อผ้านี้ไปให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แฝง
แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลการตรวจนะคะ ว่าจะเป็นยังไงว่าเอ๊ะมันจะมี ดี เอ็น เอ แฝงของใคร โดยเฉพาะในเอ็มเนี่ยจะมีไหม
หลังจากที่เกิดเหตุค่ะ คุณพ่อของน้องน้ำหวานก็บอกว่าในเอ็มเนี่ยเคยเข้ามาไหว้ศพน้องน้ำหวานเพื่อขอขมา แล้วก็ขออโหสิกรรมกับทางคุณพ่อด้วย
คุณพ่อก็บอกกับนายเอ็มนะว่าอโหสิกรรมให้แต่ว่าเรื่องคดีเนี่ยอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องพิสูจน์ความจริงแล้วก็คนในครอบครัวของนายเอ็มเนี่ยได้มอบเงินช่วยค่าทำศพน้องน้ำหวานเนี่ยเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วหลังจากมอบเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกนะคะ